ไปดูกันหน่อยนะฮะทั้งการแข่งสามีอุ้มภรรยา
การแข่งป้อนนมวิ่งเปรี้ยวเขาบอก
สร้างสีสันเป็นอย่างมากเลยครับ ค่ะ

แต่งกันซะสวยเชียร์มา
คุณสามีคะเขียนปากให้ภรรยาแสดงค่ะหน้าขาว

คนนี้สวยหน่อย โอ้ นี่เลยขอบปาก ตา

โดนป้าบเข้าไปนะฮะ
เป็นไฮไลท์ของการจัดงานสำหรับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน

จัดขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาคู่อำเภอนาแก่
คืออุ้มไปด้วยแล้วภรรยาก็ป้อนนมสามี

จะจะจะเชื่อมความสัมพันธ์หรือสร้างความร้าวฉาน นะ
แต่ก็สนุกสนานอันนี้ภรรยาแต่งให้บ้าง

ทำงานนอกบ้านจะได้สวยหล่อคู่กัน
มัดจุกให้ด้วยอย่างนี้นะ
ก็สลับกันแต่งแบบนี้มีอุปกรณ์ให้ก็คือแป้ง
แล้วก็ลิปสติกสีชมพูสีแดงเท่านั้นเองนะ ฮะ ค่ะ
งานนี้แต่ละทีมบันเลงแต่งแต้ม
ใบหน้าของคนที่รักสวยหล่ออย่างที่คาดฝัน
ฝัน แบบนี้เหรอ หรือเปล่า นะฮะเสร็จแล้วก็เนี่ยแหละครับ
ก็วิ่งไปวิ่งมาป้อนนมกันด้วย
ก็จุกกันไปนะฮะอุ้มก็หนักอยู่แล้ว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ได้ใกล้ชิดกันไงคุณ
ใช่ค่ะ ได้ใกล้ชิดกันแหมเธอ
อย่างน้อยเห็นเลยทุกคู่มีรอยยิ้ม เออ
วันนี้ฉันเห็นเธออย่างใกล้ชิดน่ารักจังเลย
ภรรยาก็เธอเธอก็น่ารักจังเลย

อยากจะแต่งหน้าแบบนี้ไปทำงานทุกวันไหม
ไม่ต้องขนาดนั้นนะ
แล้วก็ห้อยต่องแต่งแบบนี้
นี่ก็เป็นเอาแตงกวานะคุณนะ

พร้อมกับการพยายามแกว่งไปแกว่งมาให้ตีลูกมะนาว

แกว่งตองแต่งตองแต่งไปแล้วก็ต้องมาแข่งแบบนี้อีก
นั่นก็คือการเตะปี๊บดัง

ภรรยาเขามีการจับกลุ่มคุยกันในกลุ่มเขาใช่ไหม

เธอสามีฉันเตะได้ไกลนะเธอนะ
ไกลกว่าเธอสามเมตรจ้ะ

แสดงว่าแรงของเขาก็เยอะกว่าแรงของสามีเธอสามเท่า

ระหว่างสามีภรรยาและก็ระหว่างคนในชุมชนด้วยนะครับ

แหม สนุกสนานกันใหญ่เลย
เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูตอนเช้า
เผื่อว่าท่านสามีท่านไหนนะฮะที่อยู่บนเตียงเนี่ย
แล้วก็กดคึก คือไปอุ้มภรรยาตื่นไป
ภรรยาจ๋าไปอาบน้ำกันแต่งตัวได้เวลาไปทำงานแล้วอย่างนี้
ดูจากภาพแล้วนึกถึงวันถัดมาเลยนะ

ฉันปวดหลังปวดเอวเพราะเธอไปลดน้ำหนักเลยนะ
เอาปีหน้าให้ผอมกว่านี้เดี๋ยวฉันจะชนะให้ดู
ปีหน้าให้ผอมกว่านี้เดี๋ยวฉันจะอุ้มเธอทุกวันเลย
เราก็คิดกันไปเองนะไม่รู้เขาคุยกันว่าอะไรบ้างนะคะ
แต่ก็เป็นภาพดีนะคะเห็นรอยยิ้มระหว่างคนในครอบครัว